มาดูเหตุการณ์ผัวโหดนะคะใช้มีดจ้วงแทงเมียรักของตัวเองเนี่ยสิบเอ็ดจุดด้วยกัน
บอกให้เมียกลับบ้านก่อนไปเตรียมกับข้าวกับปลากะว่าจะกลับไปทานแต่สุดท้ายเนี่ยผัวไปนั่งดื่มเหล้ากับเพื่อน
เมาค่ะพอเมาเสร็จปุ๊บกลับบ้าน
ไปเห็นเมียคือใส่เสื้อกล้ามกางเกงขาสั้น
เอ็กเซ็กแตกเซ็กบอมขนาดนี้
หวงค่ะพอหวงเสร็จปุ๊บก็เลยหึงค่ะ
คิดว่าเมียเนี่ยอาจจะไปมีชายชู้หรือเปล่า
จากชุดนั่นน่ะ ใช่ ทะเลาะกันนะคะ

สุดท้ายใช้มีดจ้วงแทงเมียตัวเอง

แต่ก็เป็นเรื่องผัวเมียค่ะ
ไม่มีใครคิดจะเข้าไปห้าม
แต่สุดท้ายได้ยินเสียงของผู้ตายร้องขอความช่วยเหลือ
แล้วเสียงนั้นก็เงียบหายไป
เพื่อนบ้านก็เลยไปบอกญาติซึ่งก็มีบ้านอยู่ในระแวกนั้นแหละ

ตอนนี้คือเขาเสียงมันเงียบหายไปแล้วนะหลังจากที่ร้องขอความช่วยเหลือ

คุณผู้ชมฟังเสียงญาติของผู้ตายเล่าถึงเรื่องนี้กันหน่อยนะคะ
ไปแล้วแล้วก็หวนกลับมาอยู่ด้วยกันหลักๆประเด็นหลักๆเลยก็คือเรื่องหวงเรื่องหึงเนี่ยแหละคุณสุนารีราชสีมาเคยร้องเพลง
ดีเนี่ยถ้าเกิดใครมีผัวแล้วเนี่ยนุ่งสั้นเนี่ยเรื่องของผัวด้วยนะ นุ่งสั้นไม่ได้เพราะว่าผัวหวงแล้วก็ เกิดเหตุฆาตกรรมแบบนี้ นะ ล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชมชุดสืบสวนสภ.เออๆเออๆ ๆ ค่ะ พนมไพรนะคะ
ติดตามจับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้แล้วก็คือนายบุญธรรมหลังจากที่หนีไปหลบซ่อนตัวอยู่ในโรงอิฐร้าง
ที่บ้านดงสว่างตำบลชานุวัลห่างจากจุดเกิดเหตุสักประมาณสี่กิโลเมตร
ซึ่งผู้ก่อเหตุก็ยอมรับสารภาพแต่โดยดีเนี่ยนะน่าสลดเลยนะ
สารภาพบอกว่าใช้มีดแทงภรรยาเสียชีวิตจริงเพราะว่าเมาเหล้าจนควบคุมสติตัวเองไม่ได้
ประกอบกับถูกภรรยาด่าทอถึงขั้นด่าพ่อล่อแม่ก็เลยเกิดบันดาลโทษะ
หลังก่อเหตุก็วิ่งหนีไปเรื่อยจนไปพบโรงอิดร้างก็เลยเข้าไปนอนพัก
จนกระทั่งตำรวจมาจับได้แบบนี้แต่ว่าหลังจากที่ควบคุมตัวได้แล้วเนี่ยนะคะ
ผู้ต้องหาก็ใช้สิทธิ์ของความเป็นผู้ต้องหานะคือไม่ประสงค์ที่จะถูกนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับคำรับสารภาพ
ตำรวจก็ไม่นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะและตัวเองก็บอกว่ารู้สึกผิดด้วย
รักภรรยามากก็เลยหึงก็เลยหวงแล้วก็ไม่อยากที่จะไปจุดเดิมไปรื้อฟื้นความทรงจำที่ทำอะไรกับภรรยาบ้าง
ก็เลยบอกตำรวจว่าผมขอไม่ไปทำแผนนะ
แต่เรื่องราวทั้งหมดในส่วนหนึ่งก็มาจากการดื่มสุรานะ ทำให้ขาดสติเนี่ยนะคะ ใช่